คดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรีกันหน่อย
คู่คดีหลักก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน

หลังจากที่โดนกันไปคนละคดีสองคดี นะครับอย่างคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับนี่ก็โดนไปหลายคดีนะครับได้ ถูก
ไลฟ์เฟซบุ๊กประกาศยุติบทบาทในคดีนี้หมดเลยนะครับ บอกเหตุผลว่าก็เนื่องจากว่า
คดีนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับ
คือล่าสุดทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ที่ทำเอาไว้ก็คือการเผยแพร่คลิปเสียงทั้งหมด
คลิป แล้วเมื่อวานก็มีไปแจ้งความอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ถ้าในส่วนตัวของนายอัชรุยะเองแล้ว
ในเพจของชมรมเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าหลังจากนี้
จะไม่มีการเผยแพร่คลิปเสียงอะไรอีกแล้ว
เพราะยิ่งเป็นข่าวก็จะยิ่งเข้าทางกับอีกฝ่าย
ในการใช้กระแสโปรโมทมิวสิกวีดีโอ

พิงถึงนางสาวฟ้านั่นแหละนะครับ

จะไม่ดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง

ยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง

กรณีนางสาวฟ้าพาดพิงให้เสียหาย

ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงนะครับ

จะวางมือจากคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
เพราะคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
คาดว่าคดีน่าจะยืดเยื้อไม่ต่ำกว่าสองปี
แต่จะคอยสนับสนุนข้อมูลให้กับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเช่นเดิม

ก็จะเอาไปทุ่มเทให้กับคดีอื่น
ที่มีผู้มาร้องเรียนผ่านชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บัดนี้นะครับ ทางกองปราบปราม
ก็ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับคุณครูปรีชากับพวก
นะครับและได้มีการส่งสำนวน

ไปยังพนักงานอายการรัชดา
และมีคำสั่งฟ้องนะครับ

ที่อายการรัชดา

การที่ กลุ่มของครูนะครับ
ออกมาพูดต่อสื่อมวลชนทุกวันเนี่ย

ไม่ได้มีผลต่อในคดีแน่นอน

จะต้องยุติบทบาท

อยู่ในขั้นตอนของการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว
เนื่องจากว่าผมมีภารกิจ

ทำคดีวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

ถ้าหากเอาเวลามาอยู่ในเรื่องของหวยสามสิบล้านด้วย
จะทำให้การทำงานในการปราบปราม

แล้วก็การทำงานเรื่องวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย

แต่ผมมั่นใจว่าสุดท้าย

จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ
หวยสามสิบล้านตัวจริง

แล้วก็จะมีขบวนการตรงข้ามเนี่ย

ตัวละครหลักของเรื่องนี้ที่ไม่ใช่

เขาก็ฟ้องกันไปมาไงโดยเฉพาะสามท่านเนี่ย
อัจฉริยะดรสุกิตฟ้า